สำหรับการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่
มีลำดับขั้นตอนในการแต่งตั้งอย่างไร
รวมถึงระยะเวลาในการแต่งตั้งจะต้องใช้เวลายาวนานแค่ไหน
ติดตามจากรายงานของคุณสุดปรีดามหายศครับ
หลักเกณฑ์ในการคัดเลือกสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่
จะยึดปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้า
แก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สอง
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในหมวดที่ หนึ่ง สมเด็จพระสังฆราช อันประกอบด้วย
เมื่อตำแหน่งของสมเด็จพระสังฆราชว่างลง
ทางมหาเทราสมาคมจะมีมติคัดเลือกสมเด็จพระราชาคณะ
ที่มีความอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์
ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า
แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพียงรูปเดียว
โดยคำว่าอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์นั้น
จะพิจารณาจากลำดับที่ได้รับโปรดกล้าโปรดกระหม่อม
สถาปนาเป็นสมเด็จพระราชาคณะก่อนหรือหลัง
ซึ่งในที่นี้สมเด็จพระราชคณะที่มีอาวุโสสูงสุดลำดับแรก
คือสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ
หลังจากมีการคัดเลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทางมหาเถระสมาคมจะส่งนามสมเด็จพระราชาคณะที่ได้รับการคัดเลือก
ไปยังผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ลำดับต่อมาสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
จะเป็นผู้ทำเรื่องขอสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช
ส่งไปยังนายสุวพันธ์ ตันยุวัฒนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
จากนั้นจึงส่งต่อไปยังนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี
เพื่อเสนอให้นายกรัฐมนตรีนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายต่อไป
ขณะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับการเปิดเผยจากแหล่งข่าว
ซึ่งเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ว่าทางมหาเถระสมาคม
ได้มีการรับรองมติวาระพิเศษเมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมา
โดยมีมติเห็นชอบให้เสนอสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์เพียงรูปเดียว
เพื่อเสนอการสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบ
ทางด้านนายชยพลพงศรีดารองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

ขณะนี้ทางพศยังไม่ได้รับเรื่องดังกล่าวจากมหาเทระสมาคม
ซึ่งขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของมหาเถรสมาคมว่าจะส่งเรื่องมายังพศเมื่อใด
โดยพรบคณะสงฆ์พศ สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมพศ สองพัน
ก็ไม่ได้มีการระบุเรื่องเงื่อนไขของกรอบเวลาในการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่
ว่าแต่ละลำดับขั้นตอนนั้นจะใช้ระยะเวลามากน้อยเพียงใด
ซึ่งเมื่อย้อนไปในอดีตพบว่าการสถาปนาของสมเด็จพระสังฆราชบางองค์
ใช้เวลานานถึง สามสิบแปด ปี
ทั้งนี้นอกจากจะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของว่าที่สมเด็จพระสังฆราชแล้ว
ยังต้องพิจารณาถึงความเหมาะสมของสถานการณ์บ้านเมืองด้วย
สุดปรีดามหายศ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน